แล้วก็เจ็บมากครับเพราะว่าลูกไปโรงเรียนปรากฏว่ากลับมา
คือที่หน้ามันมีรอยแดงถามว่าลูกไปโดนอะไรมา
บอกอ๋อหนูล้มถามไปถามมาโดนคุณครูตบหน้า
ตกเก้าอี้แล้วหัวโขกอีกต่างหากครับ

ตอนนี้ต้องร้องเพจสายไหมต้องรอดให้มาช่วยอีกทางหนึ่งนะฮะ
ที่จังหวัดพังงาคุณพ่อคนนี้ครับเอาคลิปมาโพสต์
บอกว่าฟังลูกเล่ากี่ครั้งน้ำตาผมไหลทุกครั้งเลย

คุณพ่ออุ้มลูกอายุเจ็ดขวบเป็นลูกสาว

ที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับ
พ่อบอกว่าสามทุ่มสิบห้ากุมภา
เลิกงานมาเห็นรอยแดงบนหน้า

แต่ว่าพ่อประสบการณ์คนเป็นพ่อนะฮะ
คือมันมีรอยเหมือนกับเป็นรอยนิ้วด้วย
ก็เลยถามถามไปถามมา

โดนคุณครู ลงโทษ ช่วย

แล้วถูกครูทำโทษโดยการตบที่หน้า

น้องกลัวมากครับไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นหลักฐานใน
แจ้งความแล้วนะครับที่โรงพักตะกั่วป่า แต่กลัวว่าเรื่องจะเงียบ ไม่รู้ว่ารอยแผลหรือคดี อันไหนที่มันจะไวกว่ากันนะนะ ค่ะ คุณคิงดูที่หน้าน้องดิ แล้วคือมันเป็นรอยแบบลักษณะเหมือนนิ้วสี่นิ้วสามนิ้วอะ อืม
ใช่ครับ เอาจริงเป็นรอยขนาดนี้แล้วเด็กเล็กขนาดนี้นะคะ คุณพ่อก็เลยร้องให้ทางเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยช่วยเหลือครับ
ผมเลยใช้ถามลูกว่าอยากได้อะไรอะไรประมาณนี้ครับว่าลูกบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาโปจิตาผมบอกว่าเดี๋ยวผมซื้อให้
แต่ว่าลูกต้องพูดมาก่อนว่าแก้มของลูกโดนอะไรมา ลูกก็เลยตอบว่า โดนคุณครูตบมาผมไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมความครับ
พ่อยืนยันว่าไม่ยอมความนะครับในขณะที่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดครับ
ประสานไปที่กระทรวงพมครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อให้ส่งนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ยลงพื้นที่ไปพูดคุยแล้วก็เยียวยาจิตใจของเด็ก
รวมถึงประสานไปที่โรงพักท้องที่นะครับให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทางคดี
หากพบว่าเด็กถูกคุณครูลงโทษด้วยการตบที่หน้าจนเป็นรอยเขียวช้ำจริงๆเนี่ย
ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กอย่างร้ายแรง และเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับ ก็คงต้องถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขณะเดียวกันครับทีมข่าวของเราก็โทรติดต่อสอบถามเรื่องนี้ไปยังผอโรงเรียนดังกล่าวนะครับ
บอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปดูน้องผู้หญิงคนที่บาดเจ็บแล้วส่วนคุณครูที่ก่อเหตุเป็นคุณครูผู้หญิงเห็นว่าเป็นครูผู้ช่วยสอนอยู่ชั้นป หนึ่ง
เบื้องต้นคุณครูเนี่ยเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ตบตีเด็กตามที่ถูกกล่าวหา
อย่างไรก็ตามครับพรุ่งนี้ทางโรงเรียนจะมีการประชุมร่วมกันหลายฝ่ายตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนเดี๋ยวคงต้องรอฟังด้วยฮะ
ทางโรงเรียนชี้แจงอย่างไรและคุณครูคนที่ถูกพาดพิงถึงนั้น
จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
สภาพจิตใจเด็กเนี่ยสำคัญมากด้วยนะคะ